คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเอาอะไรเข้าปาก
ดูดีว่าสิ่งนั้นมันมีพิษหรือทานได้หรือเปล่า
เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงค่ะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้วชาวบ้านสี่คนค่ะ
เพื่อนกันนะคะก็เอาไปซื้อไข่แมงดา

กินกันค่ะกินคนละคำสองคำตอนแรกก็อร่อยดี
สักพักหนึ่งเกิดอาการลิ้นชามือชา

เอาแบบนี้ก่อนว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางกัญญาพรรอดภัยอายุห้าสิบสองปีนะคะ
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราไปที่งานศพของเธอนะคะ
ก็คือที่วัดหนองคลองอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
ไปพูดคุยกับครอบครัวของผู้ตาย
เบื้องต้นลูกสาวของผู้ตายเชื่อว่า
แม่น่าจะกินแมงดาทะเลที่มีพิษ

ขณะที่สามีของผู้ตายเล่าบอกว่า
ตัวเขาเองกับภรรยารวมถึงเพื่อนบ้านอีกสองคน

ไปซื้อไข่แมงดาทะเลมาจากตลาดสด
เทศบาลตำบลวัฒนานคร

แต่ก่อนที่จะปรุงอาหารจริง
กินเล่นกันก่อนคนละคำสองคำ
จากนั้นทุกคนก็มีอาการคล้ายกัน

ส่วนภรรยาแล้วก็นางศรีจันทร์สร้อยแมนเพื่อนบ้านอีกคนนึงค่ะ
มีอาการแพ้รุนแรงก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลวัฒนานคร
สุดท้ายแล้วต้องส่งตัวต่อนะคะไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
จนกระทั่งเมียของตัวเองเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือได้รับสารพิษจากไข่แมงดาทะเล
ขณะที่อีกคนหนึ่งเพื่อนบ้านตอนนี้อาการยังโคม่านะคะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วคุณผู้ชมทีนี้มา
ตรงนี้ต้องฟังและต้องรู้นะคะดิฉันใช้คำว่าต้องเลยนะ

ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้แล้วเราจะสามารถเอาความรู้นั้น

ผู้เชี่ยวชาญระบุบอกว่า
แมงดาทะเลในประเทศไทยอ่านช้าๆและฟังชัดๆค่ะ
แมงดาทะเลในประเทศไทยมีอยู่สองชนิดด้วยกัน
คือหนึ่งเรียกว่าแมงดาถ้วยหรือแมงดาทะเลหางกลมหรือเหราหรือแมงดาไฟ
แมงดาชนิดนี้มันมีพิษไม่สามารถทานได้
ส่วนแมงดาอีกชนิดเรียกว่าแมงดาจาน
แมงดาจานไม่มีพิษชาวบ้านมักจะนำมาทำเป็นอาหาร
ซึ่งหลายคนถามว่าสังเกตยังไงอะ นั่นสิ
จุดสังเกตคือแมงดาจานหรือแมงดาที่กินได้ไม่มีพิษเนี่ย
ลำตัวจะขนาดใหญ่กว่าแมงดาถ้วย
ใช่ค่ะเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบก่อนเนี่ยนะคะก็อย่าง
ก็ตามนะคะแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ